หัวจะปวดมิจฉาชีพยุคใหม่หลอกขายแอร์เติมเงิน
เดี๋ยวก่อนนะแอร์นี่เขาไม่ได้ผิดอะไรนะ
เขามีโปรโมชั่นขึ้นมาผมเองก็เพิ่งรู้เมื่อวานไปสืบค้นมา
เขามีมาตั้งหลายปีแล้ว แอร์เติมเงิน ค่ะ

ใช่เหมือนมือถือเลย
แต่ว่าไอ้คนขายต่อเนี่ย
ไอ้คนขายต่อไม่ได้บอกคนซื้อ
บอกว่าฉันเนี่ยผ่อนแอร์เติมเงินอยู่นะ

นี่แหละครับเรื่องราวได้รับการเปิดเผยจาก
นางเบนจารักษ์บุญปกครอง
ชาวบ้านที่บางปะอินพระนครศรีอยุธยา

จากกลุ่มขายของมือสองนวรรณคร

แบบเติมเงินซึ่งเจ้าของเดิม
ยังอยู่ระหว่างการผ่อนชำระกับบริษัท

นางเบนจารักษ์กับสามีพาทีมข่าว

รวมทั้งโชว์หลักฐานการซื้อขาย

โดยบอกว่าหลังจากไปรับสินค้ามา

บล็อกทุกช่องทางคุยกันไม่ได้อีกเลย

ซื้อเครื่องปรับอากาศมือสองมาสองเครื่อง
ในราคาเรื่องเครื่องละ ห้าพันห้าร้อย บาท

ซึ่งเครื่องแรกใช้งานได้ชั่วโมงเดียวมันตัดปึ๊ก

สอบถามไปทางศูนย์นะศูนย์ของบริษัทที่นำเข้าสินค้า

เจ้าของเดิมเนี่ยยังผ่อนชำระเครื่องปรับอากาศอยู่

มันเป็นระบบการขายเป็นโปรโมชั่นของเขา

ถ้างวดไหนไม่ผ่อนไม่ชำระ
ไม่เติมเงินค่าระบบแอร์มันใช้ไม่ได้ครับ

เนี่ยฮะผ่านโทรศัพท์มา

ที่สถานีตำรวจภูทรสามโคกปฐุมธานี
พบว่ายังมีผู้เสียหายอีกสองคน

ไม่บอกคนซื้อให้หมด